ต่อเนื่องกันที่เรื่องของความมั่นคงนะคะ

ได้ข่าวดีเรื่องการจับตัวผู้ต้องหา

มีการควบคุมตัวได้แล้วอยู่ระหว่างการส่งตัวข้ามประเทศ
ถามถึงนายกนายกก็บอกว่าได้ยินกระแสข่าวเรื่องนี้มาเหมือนกัน
แต่ว่ามีความเกี่ยวข้องหลายกระทรวง
ตอนนี้เรื่องเนี่ยยังขึ้นมาไม่ถึงตัวนายกค่ะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี

ก็บอกนะคะว่ารู้ข่าวแล้วว่ามีการจับตัว
นางวันนาสวนสรรหรือนางไมซาเลาะ
และนายเอ็มระดาวูโตกลูสามีชาวตุรกี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับได้แล้ว
แต่ยังไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการมาถึงตัวเองค่ะ
เพราะว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องหลายกระทรวงเหมือนกัน
แนะมานะคะบอกว่าถ้าสื่อมวลชนอยากจะรู้รายละเอียดเนี่ย
ไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดูละกัน

ไม่ถึงผมอะอยู่ข้างล่างเขากำลังดูอยู่ ถ้าจะถึงผมคือเขาต้องรายงานผมเขายังไม่รายงานผมก็ไม่รู้ เรื่องเต็มหัวแล้ว อืม เดี๋ยวเขาทำเองเขามีหลายกระทรวงนะเธอ เออ ว่าไงไปถามท่านประวิตร
ส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยอมรับ
นะคะว่าได้รับรายงานจากฝ่ายความมั่นคง ว่าสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาคดีระเบิดแยกราชประสงค์แล้วก็ท่าเรือสาทรที่ยังหลบหนีได้เพิ่มเติม มีทั้ง
คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงานกับ
อัยการและกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อนำตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย โดยรายละเอียด
ทั้งหมดเนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยได้ เ พราะว่าเป็นคดีในความมั่นคงแล้วก็ครับ
เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ค่ะ อืม บอ กว่าได้ยินมาแบบนี้เหมือนกัน อืม โอกาสที่เราจะนำตัวกลับมาดำเนินคดีเนี่ย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว มีความเป็นไปได้ไหม ก็มันเป็นหน้าที่ของพนักงานอัยการนะฮะกับ กระทรวงการต่างประเทศนะฮะ แสดงว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการประสานงาน การนี้ผมแว่วๆมา
เฉยๆนะฮะว่าอยู่ในขั้นตอนนี้ นะฮะก็ผมผมก็รอรับอยู่ฮะถ้ามานะ ท่านพูดอย่างนี้หมายความว่ามีการควบคุมตัว ก็ผมแว่วๆว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่เป็นเรื่องนอกราชอาณาจักรฮะมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ผม นะครับ เป็นเป็นผู้ต้องหาที่มีการออกหมายจับก็คือเป็นเป็นผู้หญิงใช่ไหม เข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ยังไม่ชัดเจนนะครับพูดไปเดี๋ยวก็จะมีปัญหา นะฮะ ไม่ไม่ทราบ คนที่ จับนี่เป็นตำรวจสากลเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ผมไม่รู้ครับเป็นเรื่องนอกราชอาณาจักรครับ เรื่องนอกราชอาณาจักร กระบวนการวิธีการมันต้องให้ทางพนักงานอัยการกับทางกระทรวงต่างประเทศเขาดำเนินการ นะครับ คืออยู่ในนอกประเทศ คิดว่าก่อน แต่หนึ่งใน
โดยไม่ทราบผมไม่รู้เป็นเรื่องนอกราชนาจักรฟะ

มีรายงานบอกนะคะว่าการควบคุมตัวนางสาววรรณาสวนสันหรือว่านางไมซะเลาะ
สองคนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
ข้อหาร่วมกันมียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองและครอบครองวัตถุระเบิดโดยไม่ได้รับอนุญาต
เป็นหมายจับของศาลทหารวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะฮะนางเมลลี่ขออภัยไม่ใช่ฮะนางวันนาเนี่ยเป็นหมายจับลำดับที่เจ็ด
แล้วก็นายอาเมดดาวูโตกูเอ็มระสามีนางวันนาเป็นหมายจับคนที่ แปด
ใช่ค่ะก็โดนข้อหาเป็นผู้จัดหาที่พักพิงแก่กลุ่มผู้ก่อเหตุวางระเบิด
เขตน้องจอกแล้วก็เขตมีนบุรีด้วยนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่ากระแสข่าวตอนนี้เนี่ยบอกว่า
กระทรวงการต่างประเทศอยู่ระหว่างประสานขอตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นผู้ร้ายข้ามแดนจากประเทศหนึ่ง
ที่ยังไม่ได้เปิดเผย แต่ก็มีรายงานออกมาเหมือนกันว่าที่ชุดสืบสวนเนี่ยไปได้เบาะแสของสองคนนี้
ตอนแรกที่เรารู้ข่าวก็คือคาดว่าหลบหนีไปตุรกีแล้ว
เพราะว่านาวนาบอกว่าอยู่ตุรกีอยากจะกลับมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ชุดสืบสวนเนี่ยได้เบาะแสมาเพราะว่า

แต่ทีนี้ยังไม่รู้ว่าเรื่องของการประสาน
ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนจะเป็นอย่างไรนะคะ
สำหรับคดีนี้ตำรวจสามารถจับผู้ต้องหามาได้แล้วสองคน
ก็คือนายอาเด็มคาราดักหรือว่านายบิลามูฮัมมัด

การตรวจสำนวนคดีที่พนักงานสอบสวน
ส่งให้พิจารณากว่า แปดพัน แผ่นค่ะ ครับ

สารก็อนุมัติหมายจับรวมทั้งหมด สิบเจ็ด คนด้วยกัน
มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ตอนนี้ถ้ากระแสข่าวเรื่องของการจับตัวนางวันนาและสามี

เหลือเพียงแค่การส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยเท่านั้น
จาก สิบเจ็ด คนนะเนาะ จับไปสองแล้วฮะเหลืออีกสองที่เป็นกระแสข่าวออกมา ค่ะ
เหลือก็ต้องติดตามความคืบหน้าคดีต่อนะครับ